คราวนี้ก็ตีกันหน้าเวทีหมอลำที่ร้อยเอ็ดเลยค่ะคุณผู้ชมแหมข่าวแบบนี้เราอ่านบ่อยมากนะ
จริงหน้าเวทีหมอลำก็ต้องลำสิ ใช่แต่คราวนี้มาตีกันค่ะ
ทีนี้พอตีกันทำยังไงอะปลัดฝ่ายความมั่นคงเนี่ยต้องมาระงับเหตุแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
วิธีการที่ประหลัดฝ่ายความมั่นคงใช้ใช้วิธีไหนคะครับ
โอ้ โห เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาระงับเหตุแบบนี้ยิงปืนด้วยยิ่งวุ่นเข้าไปใหญ่เลยสิ โอ้โ ห
ใช่ค่ะแล้วคนก็เออเอออยู่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งมันเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหน้าเวทีหมอลำนะคุณผู้ชมแล้วเห็นไหมว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าเมื่อกี้ที่ดิฉันได้ยินนับดูนี่ห้านัดนะ

ที่วัดพระธาตุอุปมุงที่ตำบลโพศรีสว่าง

คนที่ยิงน่ะคือประหลัดฝ่ายความมั่นคง

ตอนนั้นผมได้รับแจ้งจากกำนันตำบลโพศรีสว่างนะ

พอไปถึงนะเจอวัยรุ่นเอาเหมือนกับปืนอะ
มาตีที่ต้นแขนซ้ายของประหลัดฝ่ายความมั่นคงค่ะ
แล้วก็เห็นด้วยนะว่าเอ๊ะนั่นใช่ปืนหรือเปล่าที่วัยรุ่นถือ
ทีนี้ผมก็เลยต้องยิงปืนขึ้นฟ้าให้ระงับเหตุ
แต่กระสุนที่ใช้มันเป็นกระสุนซ้อมนะไม่ใช่กระสุนจริง

วัยรุ่นที่เขาเอาเหมือนกับปืนมาทำร้ายเจ้าหน้าที่นะ
ก็เลยตกใจไงทิ้งอาวุธลง
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยมาชกหน้าประหลัดฝ่ายความมั่นคงอะ
โดนขนาดนี้ก็เลยต้องยิงปืนขึ้นฟ้าอีกรอบนึง

มีวัยรุ่นอีกคนนึงมาต่อยอศที่เข้าระงับเหตุ
โอ้โหทีนี้ค่ะการยิงปืนขึ้นฟ้าที่บอกว่าได้ยินไปห้านัด
ก็เลยสยบกลุ่มวัยรุ่นเพราะเขาวิ่งกันหลบหนีไปเลยนะ
หลังจากนั้นก็ต้องโทรแจ้งในอำเภอโพนทองค่ะ
นายอำเภอบอกว่าหมอลำหยุดแสดงก่อนเลย

แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ

บอกว่าทางเจ้าหน้าที่ทางประหลัดเขาโดนก่อน

ทีนี้ก็เลยเหมือนต้องยกปืนขู่

ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเชิญตัวผู้นำชุมชน

ที่มาตีกันหน้าเวทีหมอลำมาดำเนินคดีด้วย
น่าจะเป็นวัยรุ่นที่ตำบลโพศรีสว่างแล้วค่ะ

อาวุธที่บอกว่ามาเหมือนกับจะตบ

ไม่รู้เขาก็แค่คิดว่าเป็นปืนจริงนะ เออแต่ก็แน่นอนต่อให้เป็นปืนเด็กเล่น
คุณพกมาแบบนี้ก็ต้องโดนดำเนินคดีเหมือนกันนะคะ

ช่วงนี้จัดเวทีหมอลำกันเยอะนะ
อย่าไปทำลายความสุขของคนที่มาร่วมงานกันเลย